ต้องเตือนกันจริงนะคะฝนฟ้าขนองพยายามอย่าออกไปอยู่กลางแจ้ง
คุณป้าท่านหนึ่งค่ะไปตกปลาริมคลองคุณผู้ชม
ปรากฏว่าจังหวะนั้นฟ้าผ่าลงมาพอดีเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้แหละค่ะก็ต้องมีคนไปช่วยเหลือนะ
เห็นไหมคะนี่ต้องหามใส่เปรย์สนามออกมาแบบนี้ค่ะ

ตรงนี้ก็คือในพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านโปรกไผ่ตำบลเขาเพิ่ม

คุณป้าผู้ได้รับบาดเจ็บอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะ
ชื่อว่าคุณป้าสมศรีสกุลทอง

จุดเกิดเหตุตรงนี้คุณผู้ชมโอ้โหพอฟ้าผ่ามันลงมานะ
ก็ไปดูสภาพร่างกายของคุณป้า

เสื้อผ้าขาดแบบนี้โอ้โห น่ากลัวนะคะ
แต่คุณป้ายังมีสติตอนกู้ภัยไปถึง

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนา
จุดเกิดเหตุตรงนี้แล้วก็เวลาเกิดเหตุ
ก็คือสักประมาณบ่ายสามของวันที่ห้ากรกฎาคม

ชื่อว่าคุณประทวนจันสาอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ

หลังจากนั้นก็มีฝนฟ้าขนองลงมาค่ะ
ก็เลยอะรีบเก็บข้าวเก็บของจะกลับบ้าน
ส่วนตนเองกำลังไปเอารถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะมารับคนเจ็บ
แต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นฟังดีนะคะ
เห็นไฟแชคนี่ไหมคะ เห็นไหมคะ ครับ
คนบาดเจ็บคุณป้าคนเจ็บจุดไฟแชคสูบบุหรี่

ฟ้าเปรี้ยงลงมาเลย นี่แหละค่ะ โอ้โห
ฟ้าผ่าลงมาที่ตัวผู้บาดเจ็บ

พื้นดินเนี่ยสะเทือนเลยนะ เออนี่ค่ะ ใช่
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองอยู่ไม่ไกลตกใจสุดขีด
ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กู้ภัย
มาให้การช่วยเหลือแบบนี้ ครับ

มันก็ล้มหงายท้องตึงไปพอหงายท้องก็วิ่งเลย

ครับผม ก็วิ่งไปหาผู้ใหญ่เรียกผู้ใหญ่
อาจจะเป็นลมอีกแล้ว ครับ

มาด้วยกันเนี่ยมันเพราะมันเปี้ยงไอ้สาวตรงนั้น ครับ
มันสะเทือนไว้อย่างนี้เลยตัวคนน่ะ

ไม่เป็นไรแต่มันพักก่อนก็ได้เดี๋ยวนั่ง

ตกใจนะถ้าเป็นเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
แล้วก็คุณป้าผู้บาดเจ็บตอนนี้คุณผู้ชม
บอกเลยนะคะว่าอาการยังสาหัส

ถึงขั้นต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครนายก

ต้องระวังกันด้วยนะช่วงนี้ฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่นะคะ